เมื่อวานนี้ทีมชาติไทยเตะกับออสเตรเลียชาติไทยกับต่างชาติสู้กัน ที่ป่าตองภูเก็ตสู้กันเหมือนกันนะคะ
แต่คราวนี้เป็นหญิงไทยกับหญิงต่างชาติยังไม่รู้แหละว่าสัญชาติไหน
แต่ว่าโอ้โหตบกันพันละวันนัวจนแบบว่าคลิปนี้เนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากในโลกออนไลน์เลยค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่าชีวิตโสดแล้วก็ได้โพสต์คลิปความยาว สอง นาทีนี้ ลงในเพจเหตุด่วนเหตุร้ายร่วมด้วยช่วยกันภูเก็ตค่ะ
เล่าให้คุณผู้ชมฟังตามคลิปเลย คือเป็นภาพหญิงสาวที่คาดว่าน่าจะเป็นชาวไทยสองคนกำลังตบตีอยู่กับหญิงสาวชาวต่างชาติอีกสองคน
ซึ่งก็มีทั้งเพื่อนหญิงเพื่อนชายชาวต่างชาติทั้งสองฝ่ายเนี่ยรวมรวมแล้วสิบคนช่วยกันแยกสิบคนช่วยแยกยังแยกไม่สำเร็จเลยนะคะ
สาวไทยเนี่ยมีการพยายามใช้เก้าอี้ยกขึ้นหวังจะฟาดเข้าไปที่อีกฝ่ายหนึ่งแต่เพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ช่วยกันจับเอาไว้ แล้วก็แยกออกจากกัน แต่ก็ยังไม่สำเร็จค่ะ
จนกระทั่งตำรวจแล้วก็กาดสถานบันเทิงประมาณ สามถึงสี่ นายเข้ามาระงับเหตุ มีการเป่านกหวีดเสียงดัง การทะเลาะวิวาทนี้ก็เลยยุติ แต่ยุติไปชั่วขณะเท่านั้นค่ะ
ฝ่ายหญิงที่เป็นชาวต่างชาติที่ทะเลาวิวาสกันเนี่ย
วิ่งเข้าหาคู่กรณีที่เป็นหญิงไทยอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ลงมือตบตีกันพันละวันอีก
สาวไทยก็ด้วยความที่เป็นคนไทยเนาะ

เข่าเข้าหน้าท้องของอีกฝ่าย
เจ้าหน้าที่ที่เพิ่งจะแยกไปก็ต้องกลับมาอีก
ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งเพื่อนชายชาวต่างชาติ
ก็ต้องมารวมตัวแยกสองคู่กรณีออกอีก

ฝ่ายสาวไทยยังมีการวิ่งเข้าใส่คู่กรณี
สุดท้ายแล้วก็ต้องเริ่มใช้กำลังกันนิดนึง
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องผลักทั้งคู่ออกจากกัน
คือต้องผลักแล้วแค่จับแยกมันแยกไม่ได้

แล้วก็เชิญตัวออกจากบริเวณดังกล่าวทันที
เชื่อว่าสาเหตุน่าจะเป็นเรื่องของการหึงหวง
เพราะว่าเจอบ่อยมากนะคะที่สถานบันเทิงในซอยบางลาเนี่ย
หาดป่าตองก็จะมีประเด็นนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง

ในเรื่องของการแย่งแขกต่างชาติกันหรือเปล่า
ถึงได้มีการตบตีกันพันละวันขนาดนี้
ด้านตำรวจสถานีตำรวจภูทรป่าตองที่เข้าระงับเหตุ
เขาก็พยายามสอบถามว่า

เพราะทั้งสองฝ่ายไม่มีใครแจ้งความดำเนินคดีอะไรเลย
สุดท้ายก็ต้องปล่อยทั้งคู่แยกย้ายกันออกไป

กว่าคนทั้งผู้ชายผู้หญิงแยกไม่ได้
กาดสามสี่คนก็แยกไม่ได้
นี่ผู้หญิงสองคนไทยกับสองคนต่างชาติ

นั่นสิอย่าดูถูกพลังความโมโหของผู้หญิงเนี่ย